บ๊ายบายบาย

เลย

เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
และกลายเป้าหมายและกลายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
และกลายเป้าหมาย
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
และกลายเป้าหมาย
เมื่อเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมาย
และกลายเป้าหมาย

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย